คุณผู้ชมคะโครงการ Face Off ของดรเซปิงตอนนี้กำลังถูกตรวจสอบในหลายประเด็นนะคะ
ประเด็นเรื่องของการโฆษณาเกินจริงเรื่องของสถานพยาบาล
เรื่องของคุณหมอที่ลงมือผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าให้กับคุณสุรชัยสมบัติเจริญ
เรื่องของการโฆษณาเกินจริงนั้นนะคะ กรมสนับสนุนสุขภาพก็จะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมในวันที่ สี่ มีนาคมนะคะ
ส่วนสคบก็จะมีการเชิญคุณหมอกมลเข้าให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโครงการ Face Off ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคมีหนังสือให้นายแพทย์กมลพันธ์ศรีทุมเข้าให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการโฆษณาการทำเฟซออฟที่ใช้ข้อความโฆษณาที่อาจฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
เพื่อรวบรวมข้อมูลทั้งหมด ก่อนเสนอคณะอนุกรรมการติดตามสอดส่องและวินิจฉัยการโฆษณา
พร้อมเชิญผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาให้ความคิดเห็นด้วยนะคะ
เพื่อนำเรื่องนี้เสนอคณะกรรมการพิจารณาว่าจะเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่
หากฝ่าฝืนต้องรับโทษตามมาตรา สี่สิบแปด ระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน ปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และคณะกรรมการจะใช้อำนาจออกคำสั่งห้ามใช้ หรือให้แก้ไขข้อความโฆษณา
หากคณะกรรมการมีคำสั่งแล้วผู้ประกอบการยังไม่ปฏิบัติตาม
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะ ด้านนาวากาตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส.
เปิดเผยหลังสอบสวนข้อเท็จจริงกับโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งกมล
กรณีที่ดรเซปิงได้แนะนำนายสุรชัยสมบัติเจริญไปใช้บริการในวิธีการรักษาแบบ Face Off
พบว่าน่าจะเป็นความผิดในประเด็นของการชักชวนให้มีผู้มาขอรับบริการจากสถานพยาบาล
ซึ่งเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในมาตรา สามสิบ
ที่บัญญัติไว้แบบนี้นะคะว่าห้ามมิให้ผู้รับอนุญาตหรือผู้ดำเนินการสถานพยาบาลโฆษณาหรือประกาศ
หรือยินยอมให้ผู้อื่นโฆษณาหรือประกาศใดๆ เพื่อชักชวนให้มีผู้มาขอรับบริการจากสถานพยาบาลของตน
โดยใช้ข้อความอันเป็นเท็จหรือโอ้อวดเกินความเป็นจริง
สำหรับโทษความผิดในการโฆษณาสถานพยาบาลตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลปี สองพัน
ก็คือปรับ สองหมื่น บาท และปรับอีกวันละ หนึ่งหมื่น บาท จนกว่าจะยุติการโฆษณานะคะ
การปรับนี้จะดำเนินการกับสถานพยาบาลที่กระทำผิด
หากมีสาขาเครือข่ายที่โฆษณาด้วย ก็จะคูณจำนวนสาขาไปด้วยค่ะ
ซึ่งขณะนี้สบสได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อนำเข้าที่ประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเรื่องการโฆษณาสถานพยาบาลในวันที่ สี่ มีนาคมนี้นะคะ
หากผลการพิจารณาของคณะอนุกรรมการว่าผิดกฎหมายการโฆษณาสถานพยาบาล
ก็จะส่งเรื่องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาชี้ขาดของคณะกรรมการเปรียบเทียบคดี และดำเนินการเปรียบเทียบปรับ
ขั้นตอนนี้เป็นหลักประกันความเป็นธรรมให้แก่ผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหาด้วย
ว่าจะสามารถยุติเรื่องนี้ได้ไม่เกินเดือนมีนาคมนี้ค่ะ